คุณผู้ชมแม่น้อยเนี่ยเป็นทั้งนักแสดงตลกนะคะอยู่หน้าเบื้องหน้าเบื้องหลัง
เป็นแม่ค้าส้มตำก็มีเหมือนกัน
คุณผู้ชมแล้วดูลูกสาวสิคุณรัฐาคุณหญิงเติบโตมาด้วยความสง่างามขนาดไหน
วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูนิดนึงก็แล้วกันแม่น้อยรู้สึกยังไงบ้าง
แม่น้อยค่ะถึงจะเป็นคนในวงการบันเทิงนะแต่ก็เคยมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเหมือนกัน
ดูลูกสาวมาด้วยตัวเองค่ะสองแม่ลูกคู่นี้บอกเลยว่าฝ่าฟันอะไรมาไม่น้อยนะ
กว่าจะปลดหนี้ได้พี่แจ๊คเขามีหนี้เป็นสิบสิบล้าน
ช่ตอนนั้นคุณหญิงก็ยังให้สัมภาษณ์อยู่

กว่าจะมีสินทรัพย์หลายอย่างที่เป็นของตัวเอง
แน่นอนเลยค่ะคุณหญิงรัฐาเนี่ยทำงานอย่างหนักโดยตลอดนะ
หลายปีในวงการบันเทิงนะไม่เคยหยุดเลย
แต่เบื้องหลังความสำเร็จก็คือแม่น้อยนี่แหละที่เป็นคนที่คอยให้กำลังใจ ค่ะ

อาจจะอยากรู้ว่าแม่น้อยเลี้ยงลูกสาวมาเนี่ยแบบไหนนะ
ถึงได้เติบโตมาเข้มแข็งแบบนี้
และวิธีการเลี้ยงลูกในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับนะ

แล้วต้องเลี้ยงลูกที่โตมาในอีกยุคนึงเนี่ย ต้อง ปรับตัว มุมมองกันยังไงอุ้ยแซบ แซบแซบแซบแซบ ทั้ง เพชร ทั้งแซบแซบ เขาตึง สวง เออ เดี๋ยวไปฟังแม่น้อยพูดถึง เรื่องนี้ กันค่ะ นี่ แม่ น้อยเออ แซ่บ ทั้งเพชรทั้งแสบแซ่บ ถึง สวงเอ อ หมอลำ ซัมเมอร์เวอร์ชันนั้นเนาะอืม ดีใจกับ
ทุกๆคนที่เราได้มีลูกดีกัน เขาเด็กเขาบอกว่า ลูกสอนไม่เหมือนลูกคิด ลูกสอนเลยสอนเท่าไหร่ก็ไม่จำสอนเท่าไหร่ก็ปากเปียกปากแฉะแต่ถ้าลูกคิดเนี่ยเขาทำเองหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วเป็นแม่เป็นพ่อใน
เมื่ออยู่ในสังคมอย่างนี้นะเรา